สุภาพสตรีท่านไหนเนี่ยนะชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
ต้องระวังไว้นะมันอาจจะมีผู้ชายในเครื่องแบบปลอมก็มีเหมือนกัน
ตอนนี้มันไว้ใจไม่ได้หรอกเราเห็นเขาใส่ชุดเครื่องแบบ
แล้วยิ่งแอปหาคู่คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมบางทีเราเห็นว่าโอ้โหแต่ละรูปนะ

ปรากฏไม่ใช่ตำรวจครับแล้วผู้ชายคนนี้
นอกจากปลอมเป็นตำรวจแล้วนะ ไปลวงผู้หญิง ค่ะ
มาข่มขืนด้วยฮะดูสิว่าเขาเหมือนตำรวจขนาดไหน
มารู้ตัวทีหลังว่าเป็นชู้ กูก็ว่าแสบ
แต่เพิ่งจะรู้ว่าเขาเป็นนอกเครื่องแบบแม่งแสบกว่า
เสื้อไม่มียศรถไม่มีตาเข้าทางเปี่ยวเลี้ยวปาดหน้า
พุ่งออกจากรถกุญแจมือกับบอลนี้ให้หลา
พร้อมกับคำถามสามคำที่ช่างจำนันจา
เสพมาไหม เนี่ย เออ คือชุดก็เหมือนนะทรงผมก็เหมือน มีบัตร ติดตัวอีกเหมือนอีก ใคร เห็นก็ว่า ตำรวจ แน่ๆคุณน้ำแข็งฮะปรากฏไม่ใช่ครับและนี่ไม่ใช่ แค่คลิปเดียวนะ โอ้โฮ โอ้โฮเออเออเออค่ะ กูก็ว่าแสบ แต่เพิ่งจะ รู้ว่าเขา เป็นนอกเครื่องแบบ แม่งแสบ กว่า เสื้อ ไม่มี ยศ รถไม่มี ตาเข้า ทาง เปี่ยวเลี้ยว ปาดหน้า พุ่งออก จากรถ กุญแจมือกับวอ นี้ ให้หลา พร้อมกับคำถาม สาม คำที่ฉัน จำนั้น เออ
ทุกคลิปครับคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้จะแต่งกายคล้ายตำรวจอ่านี่
อันนี้นั่งเหมือนเหมือนนั่งหน้าสพหรือสอนอสักสอนอหนึ่งอะ

โอ้โหลักษณะคล้ายประตูโรงพัก
เป็นโปรไฟล์ที่ผู้ชายคนนี้เขาสร้างขึ้นมาครับ
แล้วก็เอาไปใช้ในโซเชียลมีเดียรวมไปถึงในแอปหาคู่ด้วย

ไม่รู้นะว่ามีเหยื่อกี่คนแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบปี
เรียกว่าสายสืบ สายสืบตำรวจ ฝ่ายสืบสวนนอกเครื่องแบบกับฝ่าย สืบสวนนอ หลงเชื่อว่า หนุ่มคน นี้เป็นตำรวจจริง อืม

ให้ไปหาที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
แม่ผู้หญิงก็หลงเชื่อซะสนิทใจครับ
คิดว่านี่ตำรวจนะไม่น่าจะมาหลอกกันได้
นี่เป็นผู้พิทักษ์สันติราชเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย

หนุ่มคนนี้บังคับให้มีเพศสัมพันธ์ด้วยครับ

แล้วก็กักขังไม่ยอมให้เธอออกจากบ้าน
เธอเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายนะแอบติดต่อหาญาติเพื่อขอความช่วยเหลือ
ก็แจ้งพิกัดให้ทราบนะว่าเธออยู่ที่ไหน
หลังจากนั้นครับตำรวจไปเลยไปที่บ้านพักหลังดังกล่าวเนี่ย
ไปเจอผู้เสียหายอยู่ในการตกใจกลัวเลย

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อจริงคือนายวีรพัฒน์ธรรมทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ค่ะ แม่แล้วไปถึงตอนแรกยังซ่อนด้วยนะ
ไปแอบอยู่เหรอ แอบอยู่ในห้องน้ำ

ครับสุดท้ายยอมออกมาเพราะว่า

แล้วก็สิ่งเทียมอาวุธปืนด้วยส่วนนี้

คือเป็นบัตรปลอมมาแหละ เออบัตรปลอมฮะ
คือเป็นบัตรที่มีรูปตำรวจยศ
ตำรวจตรีแล้วก็สิบตำรวจโทอยู่ภายในห้อง

วิรพัฒน์แล้วเองอะทำงานอะไรเนี่ย อืม
เป็นครูฝึกรอปภของบริษัทแห่งหนึ่งครับ

พี่ตำรวจผมก็ไม่ได้ไปบอกผู้หญิงหรอกนะว่าผม

ส่วนบัตรที่เห็นยศสิบตำรวจโท มาจากไหน

วีรพัฒน์บอกบริษัทเป็นคนออกให้

เฮ้ย อันนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะ

เป็นครูฝึก เป็นครูฝึกรอปภของบริษัทแห่งหนึ่ง
ส่วนไอ้บัตรที่เป็นยศสิบตำรวจโท
บริษัทเป็นคนออกให้ไว้ พกติดตัวเพื่อความปลอดภัยเฮ้ย

ส่วนเรื่องที่ฝ่ายหญิงบอกว่าโดนข่มขืน

ยินยอมทั้งสองฝ่าย
ไปดูประวัติย้อนหลังหน่อยเอ๊ะวีรพัฒน์นี่ยังไง
ผู้ต้องหารายนี้ครับเคยโดนจับกุมมาแล้วนะ
คดียาเสพติดครับโดนมาไม่ใช่ครั้งเดียว
สิบสองครั้งฮะ โอ้โชคโชนเลย แล้วเมื่อปีหกหนึ่ง โอ้โห ค่ะ
วีรพัฒน์เคยถูกจับกุมข้อหาพรบคอม
รวมทั้งหมดสิบสามคดี
ทางผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเธอยอมรับว่าโอ้โหเธอหลงเขาเต็มเปาฮะ
เธอโดนหลอกเต็มว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นตำรวจจริงๆ
เพราะว่าโปรไฟล์ของนายวิรพัฒน์มันดูน่าเชื่อถือ
คือโปรไฟล์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งไง เออ
บางคนที่เขาจะหลอกคนอื่นเขาคิดแบบนี้
เขาก็เลยแบบเอารูปคนในเครื่องแบบมามาทำเป็นโปรไฟล์

ถ่ายหน้าโรงพักแบบนี้นะ

แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าแล้วครั้งแรกที่เจอกันอะ
จริงคือเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะ

บัตรตำรวจมีกุญแจมี
หมวกตำรวจมีปืนมีชุดเกราะมี

กุญแจมือไม่ใช่กุญแจบ้านนะกุญแจมือฮะ
เอามาให้เธอดูโอ้โหแบบนี้เธอยิ่งมั่นใจ
จะได้แฟนเป็นนุ่มในเครื่องแบบแน่เลย

พร็อพแน่นนะ แต่ว่ารู้สึกว่าของพวกนี้มันหาซื้อใน ออนไลน์ได้อืมมันซื้อได้
ทีมข่าว ถามไป ยังบริษัทรักษาความปลอดภัย ด้วย งาน
ต้องถามหน่อยเพราะว่าวิรพัฒน์เนี่ยอ้างว่า
ทาง บริษัทออกให้บริษัท

ผู้บริหารของบริษัทครับชี้แจงว่า
วิรพัฒน์เนี่ยนะเคยนะเคยเป็นรปภของบริษัทเขาจริง

ไม่ได้เป็นแล้วฮะโดนไล่ออกไปเดือนนึงแล้ว
วิรพัฒน์เนี่ยมาทำงานได้แค่สองสัปดาห์เท่านั้น
แต่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เรื่องบัตรถามหรือเปล่าเรื่องบัตรว่าสรุปบริษัทออกให้หรือเปล่า

เรื่องบัตรประจำตัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งห้าข้อหากับนายวิรพัฒน์เลยครับ
หนึ่งเสพยาเสพติด

และห้าแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน

ผู้ก่อเหตุคงไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกหรอก

คุ้นกับหน้าตาของนายวิรพัฒน์ธรรมทิพย์คนนี้

เคยนัดเจอนัดเดทกันเคยคุยกัน
แล้วโดนเขาหลอกไปทำอะไร